ก่อนที่จะไปดูบรรยากาศเรื่องของการเมืองนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนสักประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายไปหกหลังคาเรือนด้วยกันนะคะ
สาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากหม้อแปลงหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านเนี่ย
เกิดระเบิดขึ้นก็เลยทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพที่นักข่าวของเราเนี่ยก็พยายามที่จะไปถ่ายมานะคะ
เหตุการณ์เกิดสักประมาณบ่ายสองที่ผ่านมา
ตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
พระนครศรีอยุธยาแล้วก็หน่วยงานใกล้เคียงกว่าสิบคัน
เอารถดับเพลิงเข้าไปช่วยกันฉีดน้ำแบบนี้นะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านเรือนประชาชน
ซึ่งเป็นไม้ ลักษณะบ้านเรือนของประชาชนแถวนั้นก็คือเป็นลักษณะบ้านไม้เก่าแก่
แล้วเพลิงเนี่ยก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะ
ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงเอาไว้ก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะเพลิงจึงจะสงบลงค่ะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าบ้านเรือนประชาชนที่ปลูกติดกันจำนวนหกหลังได้รับความเสียหายทั้งหมด
แต่ไม่มีคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ไปสอบถามคุณปรียากุมารอายุห้าสิบหกปีเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่เกิดเพลิงไหม้นอนเล่นอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายกับว่าเหมือนว่าหม้อแปลงระเบิดที่เสาไฟฟ้าซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของตัวเธอเอง
จากนั้นก็มีประชาชนที่เขาสัญจรไปมาตะโกนร้องบอกว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้จึงรีบนำสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้หลายตัวออกจากบ้าน
ส่วนทรัพย์สินอย่างอื่นเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้เอาอะไรติดตัวออกมาเลยนะคะ

เบื้องต้นตำรวจจะประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง

ส่วนเรื่องของความเสียหายตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินค่าได้นะคะ